แต่รายได้เยอะอย่างนี้ก็น่าจะมีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถัง
หลงละเลงไงคะ หลงละเลง

แล้วก็เพื่อนนี่ก็แบบมาหาก็เลี้ยง
รวยรวยจะรวยอะไรอย่างนี้

เพื่อนก็มากันเป็นสิบเลยเราก็คิดว่าเพื่อนรักเรา

หุ้นผับ เป็นแสน
เดือนเป็นเดือนเราก็ต้องมานั่งจ่ายค่าพนักงาน

ไม่กำไรเลยค่ะขายไม่ได้ค่ะ

หาเงินมาได้เยอะแต่ก็หมดไปเยอะเหมือนกัน
ส่วนใหญ่มาจากการถูกโกง

จากการไว้ใจเพื่อนด้วย เพราะฉะนั้นปีนี้ ใช่ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงฮะราศีไหนในปีนี้มีเกณฑ์ถูกโกง
จากคนสนิทแบบไม่รู้ตัวฮะ คืออย่างนี้นะ คนทุกคนใช่ว่าจะเป็น
เหมือนกันหมดได้แม้ว่าอยู่ในราศีเดียวกันแต่ถ้าเกิดจะดู
จากคนทั่วไปว่าปีนี้ ก็ดูว่าราหูไปค้นทรัพย์ในเรือนการ
เงินของใครราศีกรกฎเนี่ยนับตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่าน
มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ลาหูยกเข้ามาชึบอยู่ในเรือนการ
เงิน ถ้าย้อนหลังไปก่อนหน้านี้ราศีสิงศ์ก่อนวันที่สิบหกมกราคม
เนี่ย ราศีสิงศ์ก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้มาปีครึ่งแล้ว แต่จาก ค่ะ
นี้ไปปีครึ่งตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาเป็นต้นไปปี
ครึ่งนะราศีกรกฎจะโดนว่าราหูมาค้นทรัพย์ในเดือนกัน
เงินก็อย่าให้ใครยืมเงิน คนจะยืมเงินจะมีเลยว่า เอาเงิน ค่ะ
หน้าเดี๋ยวมีแล้วจะใช้คืนนะจ๊ะจะพูดสารพัดอย่างจะมี
เวทมนต์คาถาจะเอ่ยเอื้อนวาจาจะพูดในสิ่งใด ข้ารู้เอง
จะโกงค่าต่อไปไม่ต้องยืมเออเอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อไม่เสีย
เพื่อนมีอยู่สามพันเอาไปเท่านี้สองร้อยเอาไหม เออเข้าใจไหมอย่างนี้
เลยอย่างนั้นมีปัญหา กรกฎจะต้องระวัง เพราะฉะนั้นคือราศี
พี่ไก่เนี่ยเขามีลักษณะราศีเกิดอยู่ธนู แล้วดาวที่เกี่ยว
ข้องกับสัมพันธ์กับการเงินเนี่ยคือดาวเสา ดาวเสาไปอยู่ใน
มันจึงแปลว่า หนึ่ง ดวงชะตานี้มีเกณฑ์ถูกโกงตลอดชีวิต
มีเกณฑ์เป็นหนี้เป็นสินตลอดชีวิตไม่มีทางที่จะมีเงินสดเป็นก้อน
ก้อนเอามาโปะบ้านตู้มไม่มีเป็นหนี้ก่อน จึงจะมีทรัพย์สินเข้าใจไหมแล้วดวงชะ
อย่างนี้ มีความหมายว่าอย่าคิดว่าเงินจะเป็นปัจจัยในการซื้อเพื่อน
ซื้อมิตรได้ เพราะมันด้วยเหตุว่ากระดุมพระ สหัชชะสหัส
ชะอริ นี่เขาเรียกดูลึก แสดงว่าดวงมันจะต้องเป็นนักร้องเท่า
นั่นหรือเปล่าฮะถึงจะหาเงินได้ มาดู ทั้ง ดวงของการลงทุนดวงของมิตรดวงนั่นน่ะ สิคะ
ของบริวาร ข้อที่หนึ่ง ดวงชะตานี้มันมาจากจุด ของชีวิตว่าหนึ่ง คน
เกิดราศีธนูเนี่ยนะ ถ้าไฟในทางอบาย ในทางที่มอมเมา มันจะ
พาชิดที่ทำให้ชิดดับเลยนะ เพราะราศีธนูคือราศีครูราศี
นักปราศธนูและมีนั้นมีเทพประจำราศีเทวดาประจำตัวคือ
ครูรุเทวะคือฤษีคือครู จึงรู้ในสรรพวิทยา ยามเมื่อตัวเองนั้น ค่ะ
มีวิชาแล้วไปมอมเมาตัว หาประโยชน์ใช้ประโยชน์โดยไม่มีสติ
วันหนึ่งจะดับ ข้อที่หนึ่งซึ่งอันนี้ธนู สองดวงชะตานี้ตาม
พื้นดวงสหัชชะคือเพื่อนเป็นอริกับดวงชะตาและเป็นมิตรยาม
ตูมีผีผอมตอมกันแดก ยามโลงแตกผีอ้วนชวนกันหนี ไม่มีมิตร
จริงใจไม่ได้ ในในในช่วงยุคหนึ่งที่ เรา ค่ะ พี่ไก่ต้องรักตัวเอง เนาะ ต้องรักตัวเอง

ไม่ว่าจะผ่านไปหรือกำลังจะเดิมเนินไป
อย่าคิดไปหาใครเป็นเพื่อน

ตอนนี้ก็มีลูกนี่แหละค่ะที่
ในที่สุดวันหนึ่งพี่ไก่หลังจากที่ชีวิตเราทำงานมามาก

พอดีว่า ต้องแบบได้ได้ออกไปจากกรุงเทพ
คือเราอยากไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ได้
บังเอิญว่าแฟนเนี่ยเขาทำเขาทำงานอยู่ที่พ่อของลูกอะค่ะ

พาไปรู้จักกับนายเจ้านายเขาก็คือ
พี่สุทัศน์เพชรตระกูลกับพี่สมพันธ์เพชรตระกูล
ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทอาคาซ่า
ท่านก็เชิญแบบชวนบอกว่ามาร้องที่นี่ไหม

ฉันจะได้ไปจาก กรุงเทพแล้ว อะ ออกจากกรุงเทพ

ฉันจะมีความสุขฉันจะมีลูกฉันจะมีบ้านเลย
ก็คิดแบบความฝันแบบทิ้งไปเลย ก็เลย

ทิ้งเลยลาออกเลยลาออกจะแต่งงานค่ะ

มันเป็นไปอย่างที่หวังไหม มันเป็นไปตามที่หวัง

เอาเป็นว่าไปกันไม่ได้ดีกว่าเนอะ

ค่ะก็เลยแยกทางแต่อยู่สิบปีค่ะ
เคยได้ยินคำว่าผิดที่ผิดเวลาไหม ค่ะ

ดาวดวงหนึ่งนั้นหนาเจิดจรัสจ้า
อยู่กลางกรุง เมื่อไปอยู่ใน

หรือจากเมืองเมืองกรุงที่เคยอยู่

ที่เคยเจอจรัสฟ้าก็จะกลับมัวหมอง

ถ้าผมดูย้อนเวลากลับไปได้
ข้อแรกอย่ามีคู่หรือครอบครัวเร็ว

เพราะตนุปัตตนิตัวเราไปอยู่กับเขา

เวลารักใครเนี่ยรักผู้ชายคนนึง
ที่เราคิดจะรักรักสุดใจ
เพื่อนรักสุดใจเหมือนเป็น

รู้สึกมัวหมองเหมือนไม่มีใคร

ว่าครอบครัวได้ไม่สมบูรณ์

จะทำอาชีพอื่นเสริมนะอะไรอย่างนี้
สนใจเรื่องสอนเกี่ยวกับเทคนิคการใช้เสียงไหม
เขาบอกอุ๊ยสนครับพี่ก็ไปสอน
ครั้งแรกเขาโทรมาสนใจไหมครับคือเรามีอย่างนี้อย่างนี้

นี่ยังมีหัวใจเด็กอยู่นะเนี่ยหัวใจเด็กนะเนี่ย

ก็ นิดนึงอะค่ะเพราะว่าบังเอิญว่าเป็นช่วงอะไรรู้ไหมคะ

มีมีบ้างเล็กน้อยเท่านั้น
กลับมาทำอาชีพที่เราที่เราทำก็คือสอนร้องเพลง

แล้วก็ยังร้องตามสถานที่ โรงแรมอะไรอย่างนี้ยัง

ก็คือเป็นคนชอบอะค่ะเป็นคนชอบชอบด้านนี้ค่ะ
อัลบั้มก็ทำมาเยอะแต่ทำไมไม่ดัง

มันเกิดอะไรขึ้นไปเจออยู่ในวงเวียนของอะไร
คือผมได้บอกแล้วว่าในโลกนี้นะมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างนะว่า

กรรมของคนที่เคยทำปิดกั้นความสำเร็จปิดกั้นความดีของคนอื่นเนี่ย
ยามมันจะถึงเวลาที่เราควรจะดังทั้งที่เรามีความสามารถ

และในประเทศนี้แปลกนะถ้าใครก็ตามทีแล้วโดยเฉพาะราศีธนูเนี่ยนะ
ถ้าไม่มีคนหนุนคนส่งเสริมนะ มันก็ไม่สามารถที่จะไปได้
อันนี้ก็ถูกมองถูกมองข้ามบางอย่างที่เราไม่เคยไปตรวจสอบ

จำที่พ่อหมอพูดได้ไหม ว่าปี

คนใหม่จะเกิดขึ้นในวงการจำได้ไหม อืม
แล้วปีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด คนเก่าที่เคยหายไป

จะกลับมาจำได้ไหมนี่คือเรื่องนี้คือพูดมาตลอดเวลาเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาในห่วงช่วงเวลาของดวงดาวที่บอกบนฟ้าพอดีว่าจะกลับมา
อะไรคือวันนั้นลูกเป็นคนบอกให้มาอะไรคือจุดเปลี่ยนว่าเออเราเชื่อตามลูก
มาเปลี่ยนตอนสี่สิบเก้าจะห้าสิบ คนไหนในปีนี้มีโอกาสที่ชีวิตจะเปลี่ยนเหมือนพี่ไก่บ้างไหมฮะ มี
ปกติถามแต่ไพ่ตัวเองวันนี้อยากอยากจะถามอะไรอาจารย์ลักษณ์
อยากจะถามว่าจะจะมีสิทธิ์ได้เล่นละครบ้างไหมคะ?